มาดูอีกหนึ่งกรณีค่ะเป็นกรณีที่มีคนไปพบศพเด็กทารกเป็นเพศชายอายุประมาณหกเดือนนะคะ
คือเสียชีวิตมาแล้วแหละอยู่ในตะก้าสีดำแล้วก็มีผ้าเนี่ยปิดตะก้าไว้อีกชั้นหนึ่งนะคะ
มีคนไปเจอลักษณะแบบนี้ค่ะอยู่แถวแถวซอยประชาอุทิศสิบเก้าแถวห้วยขวางนะคะ
พอเปิดออกมาเอ้าพบเป็นศพเด็กนะคะ
ก็เลยแจ้งตำรวจให้เข้าไปตรวจสอบ
สรุปแล้วคนที่เอามาทิ้ง
คือพ่อเลี้ยงและแม่แท้

วิธีการฆ่าก็คือเอาหมอปิดเด็ก
ปิดที่ศีรษะเด็กแล้วก็นอนทับจนหลับไป
สรุปแล้วตื่นมาเพิ่งมารู้ว่า
ลูกเลี้ยงตัวเองเสียชีวิตนะคะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจสืบสวนสนห้วยขวางค่ะ

ก็รีบเข้าไปตรวจสอบกล้องวงจรปิด
คือไล่ไปตั้งแต่จุดที่เอาเด็กมาวางไว้

ย้อนกลับไปตามเส้นทางนะคะ
ก็ทราบว่ามีผู้หญิงกับผู้ชายคู่หนึ่ง
เขานั่งรถแท็กซี่มาที่บริเวณที่เกิดเหตุ

นั่งมาจากแถวรังสิตปฐุมธานีค่ะ
แล้วก็ทราบว่ามาจากหอพักแห่งหนึ่ง
หมู่บ้านรัตนโกศิลป์สองร้อยปี
เจ้าหน้าที่ก็เลยนำกำลังเข้าไปเลยนะคะ

ขออภัยนะคะพลทหารวิทยาวัฒน์จิตทะโนปจัย

และนางสาวกาญจนาเทศสว่างอายุยี่สิบสองปี

จับกลุ่มได้เอาตัวมาสอบสวนนะคะ
สอบสวนพลทหารวิทยาวัฒน์พ่อเลี้ยงก่อนนะคะ
ทราบว่าเป็นพ่อเลี้ยงของคนที่เสียชีวิต

อมรับสารภาพว่าคืนวันเกิดเหตุ
เด็กร้องไห้เสียงดัง
ก็เลยใช้ผ้าคลุมตัวเด็ก
จากนั้นเอาหมอนกดทับอีกที
แล้วตัวเองก็นอนทับไปอีกที
พอนอนทับสักพักเผลอหลับไปค่ะ
ขึ้นมาพบว่าเด็กเสียชีวิตแล้ว

โทรศัพท์ไปบอกแม่ของเด็ก

ก็เลยนำของนำศพของลูกเลี้ยงเนี่ย

ค่ะ ทีนี้นี่นะคะ ผู้สื่อข่าวก็สอบถามไปที่

บอกว่าเธอรู้จักกับแฟนคนนี้

สามีเก่าเธอเสียชีวิตก็คือคุณพ่อแท้ๆของน้องที่เสียชีวิตเนี่ยนะคะค่ะ
และนิสัยของแฟนคนนี้เนี่ยพลทหารรายนี้พลทหารหนีทหารเนี่ยนะคะ
ชอบทุบตีวันเกิดเหตุตัวเองเนี่ยออกไปทำงาน
ก็เลยปล่อยให้ลูกอยู่กับแฟนเพียงสองคน
แฟนเนี่ยโทรศัพท์ไปบอกว่าลูกเสียชีวิตแล้วตัวเองก็เลยรีบกลับมาที่ห้อง
แล้วก็พยายามที่จะสอบถามว่าลูกเสียชีวิตได้ยังไง
แฟนบอกว่าลูกร้องเสียงดังแต่จากนั้นก็ไม่ได้ถามต่อนะว่า

ซึ่งผู้หญิงบอกว่าจะนำศพลูกไปวางไว้ที่ภายในซอยประชาอุทิศ สิบเก้า
ซึ่งเป็นบ้านของแม่ของตัวเองจากนั้นก็ได้ไปเรียกแท็กซี่
แล้วแฟนก็นำศพลูกไปห่อด้วยผ้าแล้วก็ใส่ตะกร้าขึ้นรถแท็กซี่ไปด้วยกัน
โดยบอกกับคนขับแท็กซี่ว่าไปห้วยขวาง
เมื่อนำศพลูกทิ้งแล้วก็นั่งรถแท็กซี่เนี่ยคุณผู้ชมกลับมาที่หอพักเหมือนเดิม
กระทั่งมาถูกตำรวจจับกลุ่มได้ในที่สุด

ทีนี้นอกจากการสอบสวนแล้วตำรวจก็ต้องมีการเช็คประวัติทั้งสองคนนะคะ

คือประวัติซึ่งเกี่ยวข้องกับตัวเด็กด้วยก็มี
ข้อมูลนี้ก็คือว่าเด็กคนนี้ที่เสียชีวิตไปแล้ว
เป็นเด็กเพศชายอายุหกเดือนก่อนหน้านี้มีมูลนิธิเด็กมารับเลี้ยง
เอาไปเลี้ยงประมาณสองอาทิตย์ก่อนที่จะเสียชีวิตนะคะ
เหตุผลก็คือแม่ของเด็กอายุยังน้อยและเลี้ยงเด็กไม่เป็น
รวมถึงพบว่าเด็กคนนี้แม้จะหกเดือนเท่านั้นเอง
แต่เคยถูกทำร้ายร่างกายบ่อยครั้ง
แต่ทีนี้แม่ของเด็กมารับตัวเด็กกลับมาเลี้ยงไม่นานนี่เอง

พลตำรวจตรีเสนิสำรานสำรวจกิจผู้บังคับการตำรวจ
ขออภัยนะคะตำรวจนครบันหนึ่งเปิดเผยว่า

ผู้ต้องหาทั้งสองคนก็เอามาตรวจสารเสพติด
พบว่ามียาบ้านะคะ
เสพยาบ้าปัสสาวะเป็นสีม่วงนะคะ
และจากการตรวจค้นในห้องพักก็ยังไปพบยาบ้าจำนวนหนึ่งด้วยค่ะ
เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาพ่อเลี้ยงฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ปิดบังซ่อนเร้นย้ายทำลายศพ
ส่วนแม่ของเด็กถูกแจ้งข้อหาร่วมกันปิดบังซ่อนเร้นย้ายทำลายศพ
และให้ความช่วยเหลือผู้ต้องหาให้รับโทษน้อยลง
เตรียมนำทั้งสองคนนี้นะคะฝากขังต่อสารพรุ่งนี้ค่ะ
แล้วก็ล่าสุดเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาตำรวจได้นำตัวพ่อเลี้ยงรายนี้
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ
แล้วก็พอไปตรวจสอบประวัติไม่ธรรมดา
พ่อเลี้ยงรายนี้เนี่ยหนึ่งหนีทหาร
พฤติกรรมของเขาคือชอบใช้ความรุนแรงทำร้ายร่างกาย
ทุบตีเมียบ่อยครั้งแล้วก็ตีลูกหกเดือนเนี่ย

และครั้งนี้กลายเป็นการทำร้ายร่างกายจนถึงชีวิตด้วย